ตามสัญญาเลยค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูทวดแมวนะคะ
ชื่อว่าทวดหวาดเป็นแมวไทยวิเชียนมาศ
อายุยืนยาวมากเพราะว่าอยู่ดูโลกนี้มานานสามสิบสี่ปีแล้ว
คือถ้าเทียบกับคน๑๖๐ปี
เออแล้วแมวที่อายุเยอะขนาดนี้เขาก็บอกว่าก็มีอาการเหมือนกัน

แต่ขนาดลูกหลานมันที่เป็นเหรนคือตายหมดแล้ว

คืออันนี้คือเขาเดินปกติแต่เดินเหมือนจะไม่ไหว
แก่ค่ะคือขาก็จะก้าวไม่ออกอยู่แล้วนะ

ทีมข่าวเราเดินทางไปดูที่บ้านเลขที่นี่แหละค่ะ
ตำบลบางกระจ่าอำเภอเมืองจันทบุรี

นี่คือเรียกว่าค่อยย่างเออคิ้วขาวใช่

เป็นบ้านของนางวันนาโกรธการิกาหรือป้าภัยอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
โดยแมวไทยวิเชียนมาสตัวนี้อายุยืนยาวสามสิบสี่ปี

เป็นแมวเพศเมียสีน้ำตาลน้ำหนักประมาณสองกิโลค่ะ

มีแมววิเชียนมาสซึ่งเป็นแมวจรจัดนะ
หลงมาที่บ้านก็เลยตัดสินใจเลี้ยงเอาไว้
นี่ขาวไปทั้งหน้าแล้วนะเนี่ยขน
จนกระทั่งอีกหนึ่งปีต่อมาแมวตัวนี้ออกลูกมาสองตัว
โดยมีทวดหวาดเป็นหนึ่งในนั้น อีกตัวเนี่ยตายค่ะ อ๋อ
ก็เลยเลี้ยงไว้พร้อมกับแมวเปอร์เซียตัวอื่น
ทีนี้เลี้ยงไปเลี้ยงมาโอ้โหอายุยืนมาก
ปีแล้วยังไม่ตายถ้าเทียบกับคนก็คือ๑หกสิบปีอย่างที่บอกนะ

แต่ทวดหวาดเคยมีลูกมาแค่คลอกเดียวค่ะ
ใช้งานไม่หนักนะครอกเดียวมีสี่ตัว

ต่อมามีหลานอีกห้าถึงหกตัวรวมไปถึงเหรนอีกสองถึงสามครอก
ปัจจุบันนี้ลูกหลานเหรนทวดหวาดไม่รอดสักตัวคือตายหมดแล้ว

ด้วยอายุที่มากขนาดนี้ทวดหวาดไม่เคยป่วยนะเขาบอก

แต่มีอาการความชะลาให้เห็นทั้งการเคลื่อนไหวอย่างที่เห็น

งงว่าใครเป็นเจ้าของก็น่าจะมี
แล้วคุณดูอาหารการกินคืออาหารเม็ดนี่คือเคี้ยวไม่ไหวแล้วนะ
คือเคี้ยวไปไม่รู้ว่าฟันร่วงหมดแล้วหรือเปล่า

ใช่ เขาบอกว่าเมื่อก่อนชอบกินของสดค่ะ เหลว
หัวปลาเนื้อปลาคลุกข้าวแล้วก็กินอาหารเม็ด

คือเพราะฟันมันไม่ดีอย่างที่บอกมันบดเคี้ยวเองไม่ได้นะคะ
ป้าภัยยังบอกด้วยว่าทวดหวาดถูกเลี้ยงมาแบบปล่อยมีอิสระ

พยายามสังเกตลักษณะนิสัยหรือสิ่งที่มันชอบ
ครอบครัวป้าภัยเองเนี่ยรักแมวมาก
เปิดช่องทางสื่อโซเชียลทั้ง เฟซบุ๊ก ยูทูบ
เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับคนรักแมวด้วยกันด้วยนะคะ
ใช้ชื่อว่ายายหวาดเสียมิสแคทนะคะ
ซึ่งคนรักแมวเนี่ยเข้าไปดูได้ค่ะติดตามได้เหมือนกันนะ
ว่าทวดหวัดเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ
คนรักแมวนะ ยายหวาดนี่นี่คือสมัยแบบยังสาว
ใช่สมัยยังสาวขนยังดำอยู่
ใช่ ค่ะ ขน ตรงหน้ายังดำอยู่

ว่าเวลาที่จะดูอายุแมวดูยังไงรู้ว่าแมวมันแก่
เขาบอกว่าเวลาจับแล้วแบบเงยให้ดูฟัน
มันจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าซี่เล็กเนี่ยมันเป็นแมวเด็ก

ค่ะดีก็ต้องนับถือคนเลี้ยงดูด้วย
ก็เลี้ยงดูได้ดี ใส่ใจดูแลด้วยนะคะ